สี่วันแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าเสียแป้งนาโนตเนี่ยอยู่
ไหนนะครับแต่ว่ารู้ว่าโทรศัพท์มือถือสัญญาณอยู่ที่
ไหนสัญญาณอยู่พัทธลุงครับคุณผู้ชมครับ ยังไม่ออกนอก
ประเทศนะ ครับไปดูความคืบหน้านะครับไปดูความคืบ
หน้านะครับการติดตามนะฮะเสียแป้งนาโนตครับ
คุณผู้ชมนี่แหละครับโอ้โหหนีไปหนีไปจากไหนอะหนี
ไปจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชม
นี่แหละฮะตั้งแต่กลางดึก ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
เช้าวันที่สี่แล้วเสียแป้งอยู่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ
ล่าสุดครับล่าสุดตำรวจนะครับเปิดปฏิบัติการปิด
เขาบรรทัศน์ตามล่าเสียแป้งหลังจากมีเบาะแสเบาะแสจาก
ไหนอะไอ้สัญญาณโทรศัพท์มือถือของเสียแป้งเนี่ยคือมี
สัญญาณโทรศัพท์แต่ไม่รู้ตัวอยู่กับโทรศัพท์หรือเปล่า นะ ค่ะ
นี่แหละครับอยู่ที่เทือกเขาบรรทัศน์ในตะบนบ้าน
อำเภอศรีนครินเชื่อมต่อกับอำเภอกงหรา
พัทธลุงครับจุดที่พบสัญญาณโทรศัพท์มือถือห่าง
จากชุมชนไปสองกิโลเมตรเองนะนะแล้วเส้นทาง
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหคุณผู้ชมสมัยก่อนนะตรงนี้
ตรงนี้เลยนะดอมเออเป็นแหล่งซ่องสุมของโจรเส้น
ทางนี้มันเป็นเส้นทางธรรมชาติมันทะลุไปสตูนได้
นะทะลุไปสงขาได้นะนะครับเจ้าหน้าที่เชื่อว่า
เสียแป้งน่าจะเดินเท้านะครับขึ้นไปกบดานอยู่
บนเขาแล้วมีบิ๊ก มีบิ๊กมีปอยขึ้นไปด้วย
เพราะว่ามีเบาะแสจากชาวบ้านบอกว่าเห็นรถมอเตอร์ไซค์ขี่
เข้าไปในป่าแล้วมีเสบียงด้วยนะมีเสบียง
มีอาวุธด้วยนะอันนี้สำคัญตำรวจต้องฟังไว้
นี่พี่แล้วจะมีแค่บิ๊กปอยแค่นั้นเหรอ
ข่าวเนี่ยเขาบอกบิ๊กไปปอยไปแล้วพาเมียท้องแก่กับ
ลูกขึ้นไปด้วย เออคาดว่าเนี่ยครับแม่จะใช้เมีย
ใช้ลูกเนี่ยเป็นโล่มนุษย์หรือเปล่า คือหมายถึงถ้าเกิด
เจ้าหน้าที่จะทำอะไรจะวิสามันหรือจะอะไรก็อย่าง
น้อยแล้วมีเมียกับลูกอยู่จะได้ไม่ทำอะไรรุนแรงอย่างเงี้ยเหรอ ตำรวจไม่กล้ายิง
ตำรวจไม่กล้ายิงไงน้ำแข็งส่วนรถสองคันนะครับที่
ทีแรกเชื่อว่าเป็นรถที่พาเสียแป้งหนีเนี่ยตามข้อมูล
บอกมุ่งหน้าสตูนอะหลังจากเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกล้อง
วงจรปิดแล้วนะครับพบว่ารถมันเข้าไปในสตูนจริงนั่นแหละ
เป็นรถกระบะสีขาวคันเดียวนะมีไหมเสียแป้งบนรถมีไหม
ไม่มีคุณผู้ชมเชื่อว่าเสียแป้งน่าจะย้ายรถครับ
ย้ายรถไปขึ้นรถเก๋งสีดำนี่นี่นี่นี่กล้องวงจรปิดนี่
ไทยรัฐทีวีได้มาเนี่ย อ่านั่นแหละ เก่งนะนะ
แล้วหนีไปทางเทือกเขาบรรทัศน์ นะครับจากนั้นก็วางแผนให้บิ๊กกับปอยเนี่ย
ขับรถคนละคันแยกกันออกไปลวงไงลวงเจ้าหน้าที่ไง
เออเนี่ยครับเบี่ยงเบนให้เจ้าหน้าที่ไปผิดทาง
เจ้าหน้าที่ก็ตั้งด่านสกัดทุกเส้นทางเลยแล้วก็ เรียกตรวจรถต้องสงสัยทุกคัน ค่ะ
ยังจับไม่ได้เสียแป้งนาโนตครับ โอ้โหตั้งแต่เที่ยงคืนหกนาทีของวันที่ยี่สิบสอง
จนถึงวันนี้นะ คนก็น่าจะสงสัยว่าเอ๊ะ
เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชเนี่ยความเป็นอยู่ยังไงเ สี่ย แป้งเขา อาอืม ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องกับคณะนะลงใต้เลย
ไปนครศรีธรรมราชแล้วก็ไปเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนี่แหละ
ไปร่วมประชุมติดตามความคืบหน้า
และตรวจเรือนนอนเรือนนอนของเสียแป้งในเรือนจำ
แม่เสียดายไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปเก็บภาพครับ
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น
คณะของรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็ไปสอบถามบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลมหาราช
พบว่าเสียแป้งเดินทางมาหาหมอฟันเพื่อรักษาอาการที่ครอบฟันแตก
แล้วช่วงที่เสียแป้งกำลังจะออกจากห้องตรวจฟันเนี่ย เป็นลมล้มวูบไป
คุณผู้ชมฮะแล้วไปล้มได้ยังไง

เจ้าหน้าที่เนี่ยก็นำตัวเสียแป้งเข้าห้องฉุกเฉินแล้วพบว่าความดันต่ำมาก

แต่อย่างนี้ดอมคือที่เราคุยกันอยู่ว่า
อ้าวคือป่วยทิพย์หรือเปล่า

แล้วทำไมหมอถึงยังให้นอนโรงพยาบาล
แต่นี่พอตรวจมาปรากฏว่าความดันต่ำมาก

คือเป็นโรคความดันต่ำอยู่แล้วเหรอหรือไง?

เสียแป้งอาจจะกินยาลดความดันเกินขนาด

เพราะจริงแล้วหลังจากทำเรื่องครอบฟันเสร็จ

จุดแรกที่ดอมบอกคือหมอไม่ได้นัดให้มาพบในวันนั้น
เพราะข่าวตอนแรกคือบอกไปหาแล้วเลื่อนใช่ไหม เออแต่กลายเป็นว่าหลังจากรัฐมนตรียุติธรรมไปไปถามบุคลากร
แพทย์อ้าวหมอไม่ได้นัดวันนั้น โอ้ ใช่ แล้วเรื่องการกินยาความดันอีกอะเพื่อแบบให้แบบความดันตัวเองต่ำลงต่ำลงอะ เออ เข้าถึงยาได้ยังไงอะ เข้าถึงยาลดความ
ดันแล้วเกินขนาดด้วยนะ นั่นเดเอามาได้ยังไง พยาบาลประจำ ใครเป็นคนเอามาให้อะ

ผู้คุมไม่ได้อยู่ข้างเตียงตลอดเวลาจะใส่กุญแจเท้าและกุญแจมือเอาไว้
พร้อมกับทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้พยาบาล
โดยเวลาที่พยาบาลจะเข้าไปตรวจก็จะโทรแจ้งผู้คุมตลอด
แล้วจะเข้ามาไขกุญแจให้เข้าไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเป็นระยะระยะ
รัฐมนตรียุติธรรมยังบอกอีกว่าสั่งให้สอบสอบสวนผู้คุมที่อยู่ในวันเกิดเหตุแล้ว
แล้วก็สั่งให้ตรวจสอบรายชื่อคนที่เข้าไปเยี่ยมเสียแป้งย้อนหลังเลย
นับตั้งแต่ย้ายมาเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
เบื้องต้นก็พบข้อมูลว่ามีทางญาติมีนักการเมืองท้องถิ่นรวมแล้วสิบราย
เดี๋ยวไปเรียกมาให้หมดสิบรายนั่นต้องมาดำเนินการสอบสวนครับ
เพื่อหาความเชื่อมโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือให้การช่วยเหลือกับการหลบหนีของเสียแป้งหรือไม่อย่างไรครับ
ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผู้ว่าขจรเกียรติรักพานิชมณีเนี่ย
ก็บอกว่าเสียแป้งมีพฤติกรรมชอบข่มขู่ผู้อื่นอ่านี่ท่านก็รู้ด้วยนะ
แล้วก็นอกจากข่มขู่ผู้อื่น ก็ยังไปข่มขู่เจ้าหน้าที่ในเรือนจำจังหวัดพัทลุงด้วย
แล้วขณะถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำ ขู่ผู้คุม และเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ทำให้ เหมือนทำตัวทำตัวให้รู้ว่า
ค่ากว้างขวางนะ มีอิทธิพลนะใกล้ชิดนักการเมืองระดับชาตินะเออ
มีครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมอันนี้จากการเปิดเผยของผู้ว่านครศรีธรรมราชนะ

เขาบอกว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ย เคยพูดกับผู้คุมคนหนึ่งว่า
เมียน่ะขายผลไม้อยู่ใช่ไหม เหมือนเป็นการแสดงออกเชิงข่มขู่ว่าเนี่ย
รู้นะว่าเมียทำงานอะไรเมียค้าขายอะไรรู้หมดนะ
เดี๋ยวจะส่งคนไปคุกคามเมียของผู้คุมคนนั้น
เลยเป็นเหตุให้ต้องมีการย้ายเรือนจำครับคุณผู้ชม